ทุกผู้ชมครับไปดูสระมรกฏที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนกันหน่อย
ก็ทราบข่าวกันมาหลายวันแล้ว ใช่

พรุ่งนี้เจ้าหน้าที่บอกขอปิดพื้นที่แล้ว
ไม่ได้ปิดแค่บริเวณถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแล้ว

แล้วขุดเพื่อเป็นพื้นที่ระบายน้ำออกมาจากถ้ำ
แล้วก็กลายเป็นสระมรกฏในวันนี้เนี่ย คือสวยมากจริงนะ
ก็ต้องขอปิดแล้ว โอ้ไม่ทันแล้วเนอะเรา

วันนี้คนทราบข่าวก็เลยไปกันเยอะเลยครับท่านผู้ชมครับ
นักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่นะฮะ
ก็ไปกันนะครับที่บริเวณพื้นที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
คุณวัชรีดวงใสผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ไป

ทั้งหมดก็มากันเพื่อชมความงดงามของทานน้ำสีเขียวมรกฏ
ที่เกิดจากทานน้ำไหลที่ไหลออกมาจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน

เพราะว่าเดิมตรงนี้ไม่ได้อยู่ในจุดที่เขาประกาศปิดพื้นที่
แต่หลังจากพรุ่งนี้เป็นต้นไปเจ้าหน้าที่จะขอปิดพื้นที่

ไม่ให้อนุญาตไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปแล้วนะครับ
ต้องดูแลเรื่องการฟื้นฟูสภาพทางธรรมชาติ

นายกวีประสมพลหัวหน้าวรรณอุทยาน

ทานน้ำที่เป็นสีเขียวมรกฏแบบนี้
เกิดจากการขุดลอกระบายน้ำออกจากถ้ำหลวง
ตอนที่เข้าไปช่วยเหลือทีมหมูป่าสิบสามชีวิต
จุดนี้อยู่ห่างจากปากถ้ำหลวงประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตร
ปรากฏการณ์นี้คาดว่าเกิดจากการขุดลอกตะกอนดินทั้งหมดที่อยู่ในถ้ำ

ก็เลยทำให้น้ำเนี่ยไหลออกมาจากถ้ำได้พร้อมกับตะกอนดินต่าง
พอตอนนี้ไม่มีดินไม่มีตะกอนที่สกปรกแล้ว
น้ำที่ไหลออกมาก็เลยใสสะอาดมาก
ประกอบกับภูเขาแห่งนี้เป็นภูเขาหินปูน
แหล่งน้ำจากหินปูนจะมีน้ำที่ใสเป็นปกติอยู่แล้ว
เมื่อแสงส่องลงมาผ่านน้ำจะทำให้สะท้อนเป็นสีเขียวมรกฏ
บริเวณไหนที่มีสีเขียวมรกฏหรือสีฟ้ามากนะ
แสดงว่าตรงนั้นเนี่ยมันมีความลึกมาก
เกิดจากความลึกเนี่ยฮะความลึกของน้ำส่วนหนึ่งนะ
แล้วก็โดยทั่วไปเนี่ยหินปูนเนี่ยเขาหินปูนเนี่ยมันก็จะมีความใสอยู่แล้วโดยโดยธรรมชาติ
ทีนี้เนี่ยพอพอมีความลึกเพิ่มขึ้นแล้วก็ตะกอนที่เคยตกตะกอนมานานแล้วหลายสิบปีเนี่ยเรา
เราก็ไม่เคยมาขุดลอกใช่ไหมฮะถูกไหม
พอขุดลอกออกมาหลังหลังจากที่ช่วยเด็กสิบสามคนออกจากถ้ำเนี่ย
ก็ทำให้ตะกอนที่มีอยู่หายไปและน้ำก็ลึกขึ้นครับ
แล้วก็ประกอบกับฤดูฝนเนี่ยก็เขาที่ที่เขานางนอนเนี่ยเป็นเขาหินปูนอยู่แล้ว
ไปเอาเอาไม้ไปยั่งดูลึกสี่เมตร
แต่ก่อนนี่ประมาณสักเมตรนะประมาณเมตร

เพราะว่าตรงตรงที่ลึกมากๆเนี่ย

ตามหลักวิทยาศาสตร์ก็คือมันมีแสงสะท้อนด้วยส่วนหนึ่งนะ
ที่มันผสมอยู่ในน้ำนี่ก็ส่วนหนึ่ง
แต่ทีนี้เราก็เราก็ยังไม่ได้เอาไปพิสูจน์ว่า

แต่ถ้าเขาหินปูนเนี่ยที่มีลักษณะลึกๆอย่างเงี้ย
มีหลายที่แล้วที่มีมันจะมีน้ำเขียวใสอย่างนี้

แต่เพียงแต่ว่าช่วงที่ผ่านมา
เราไม่ได้มีการขุดลอกแค่นั้นเองครับ
ก่อนหน้านี้จะจะใสแต่แต่ไม่ใสไม่ไม่ใสเขียวไงใส
ใสเหมือนน้ำใสทั่วไปนะครับ

มันก็ใสแต่ไม่ได้ใสขนาดนี้นะฮะ
แล้วก็ลึกประมาณเมตรหนึ่งเด็กหน้าฝนแล้วมีน้ำแบบนี้ก็มาเล่นได้
เมตรหนึ่งแต่ตอนนี้ตอนที่เขาช่วยทีมหมูป่าเขาต้องขุดตรงนี้ด้วย
เมตรได้นะคะใช่ขุดลงไปแบบลึกอะ
เมตรเพราะว่าต้องการพื้นที่รองรับน้ำจากถ้ำหลวง
ก็เลยลึกมากก็เลยต้องปิดพื้นที่ก่อนเดี๋ยวจะเอาหินมาถมด้วย
เพื่อให้มันตื้นขึ้นมาอีกนิดนึงไม่งั้นมันลึกไป
ใครตกลงไปนี่โอ้โหเรียบร้อยเลย
ที่บริเวณแห่งนี้บรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ
ผู้สื่อข่าวทรัฐทีวีไปสำรวจมาบอกว่าโอ้โหมีต้นไม้ใหญ่อยู่ริมน้ำ
วันนี้อากาศก็ดีด้วยมีฝนตกบ้างเล็กน้อยนะครับ
แต่อากาศก็ไม่ร้อนมากมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาชมเยอะแยะไปหมดเลย

ชาวบ้านบอกว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยได้เข้ามาในพื้นที่อุทยานนะ
ที่มาเนี่ยเพราะเห็นภาพในสังคมออนไลน์เหมือนกัน

คืออาจจะอยู่ใกล้ไปก็เลยไม่ค่อยได้มา

คุณยุพินสินเปียงอายุหกสิบห้าปี
เป็นชาวบ้านจ้องตำบลโป่งผาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
บอกว่าตอนเด็กเคยมาเล่นน้ำแถวนี้
ก่อนที่ตอนหลังจะกลายเป็นพื้นที่วรรณอุทยานนะครับ
ตอนนั้นน้ำใสมากแต่ก็ไม่ได้สีมรกฏแบบตอนนี้
เป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้ระดับน้ำไม่ได้ลึกมาก
แล้วเมื่อก่อนก็มีต้นไม้ขึ้นหนาทึบ
น้ำก็เลยไม่กระทบแสงแดด

แล้วน้ำก็เย็นมากเนื่องจากเป็นน้ำที่ไหลมาจากถ้ำ

แม่ก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยแต่รู้ว่ามันใส

เมื่อก่อนมันมันจะเป็นร่มไม้เนอะ

ใส่ข้างในข้างนอกนี่ตอนหลังมันก็จะเป็นขุ่น
ใสเหมือนกันแต่มันไม่เป็นสีอย่างนี้
มาดูความแปลกความว่าเออมันก็
ที่เขาว่ามหัศจรรย์มันก็เออมันก็ใช่อะเออมันไม่เคย

แต่ไม่รู้ว่าความลึกของน้ำจะจะทำให้เป็นสีอย่างนี้หรือเปล่า

แม่ก็ไม่โบราณเกินไป
รอรับข่าวสารใหม่ๆอยู่

เจ้าหน้าที่กรมอุทยานก็ยังปิดพื้นที่เหมือนเดิมนะครับ
ก็มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลความเรียบร้อยอย่างเข้มงวดทุกวัน

มีคนถามถึงเจ้าเบคอนคุณเขียนมาสอน
นี่ฮะมีคนสังเกตว่าเจ้าเบคอนมันอวบขึ้นเนอะ

มันก็อยู่ดีกินดีวิ่งไปวิ่งมาอยู่แถวถ้ำหลวงนี่แหละ

คลิปที่ท่านเห็นอยู่นะฮะท่านจะเห็นวันที่
พระวิรชัยพัทธวีโร

ก็พร้อมกับทีมหมูป่าตอนยังบวชเป็นสมเนรเนี่ย
ก็เคยเดินทางไปทำพิธีบวงสวงที่หน้าถ้ำหลวง
แก้บนแล้วก็สวดมนต์แผ่เมตตา
ก่อนที่สมเนรทีมหมูป่าจะลาศิกขาไปแล้วนะครับ
ระหว่างทำพิธีเจ้าเบคอนก็ออกมาอวดโฉมให้ทุกคนได้ชมกันแบบนี้นะครับ